ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริง
ไม่ได้หมายถึงพี่เอชายาแต่ว่าหมายถึงนักร้องหนุ่มคนนี้บี้ทัศภาค
คุณพ่อของเจ๊เป้าบางพลีของเรานี่แหละค่ะโด่งดังโกอินเตอร์อย่างที่เราทราบกัน

ล่าสุดประกบคู่กับนางเอกสาวที่เป็นขวัญใจใครหลายคนเลย

แววมาว่าไปโกอินเตอร์ไม่ทันไรเนี่ยบี้จะลืมเมียแล้วใช่ไหม
เพราะว่าหนุ่มบี้เขาบอกว่าจางป่อจือเนี่ยเขารักรองลงมาจากเมียเลยนะคุณ
เออก็จริงคือถ้าใครที่เป็นคอหนังจีนนะคะจะรู้เลยว่าเธอเนี่ยผ่านมาหมดแล้ว
หนังแอคชั่นกำลังภายในแฟนตาซีย้อนยุคนะคะแถมประกบคู่กับพระเอกดังทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นโจชิงฉือเจิ้งอี้เจียนนะคะกู่เทียนเลอร์
งานนี้ทำเอาคนเป็นเมียอย่างสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยกรี๊ดสนั่นลั่นไอจีเลยล่ะสิคะ
แต่ว่าไม่ได้กรี๊ดเพราะว่าความหึงหวงแต่อย่างใดนะคะแต่ว่ากรี๊ดเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็
เข้า เออสามสิบหกแล้วอายุสามสิบหกแล้วนะคะแต่ว่ายังคงสวยสะพรั่งอยู่แล้วก็เข้าวงการมาตั้งแต่ก่อนเราสองคนเกิดอีกคุณผู้ชม
พอเราเกิดปุ๊บได้เห็นผลงานของเธอเลยก็เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
แต่ดิฉันชอบแฟนคลับของคุณกุ๊บกิ๊บแล้วก็คุณบี้มาก

เห็นรูปที่บี้โพสต์ปุ๊บแฟนคลับทำงานเลยค่ะกดแท็กหากุ๊บกิ๊บรัว
คือชิปเปลี่ยนลุคทำสีผมใหม่เป็นเกาหลงเกาหลีไป
คุณสามีคะกลับบ้านจำภรรยาให้ได้ด้วยนะจ๊ะ